เกิดอาการแปลกกับเขาคุณผู้ชม

เลยค่ะ ลูกยอมแล้ว
ลูกยอมแล้ว โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าเขามีอาการอะไร

หรือเป็นอาการเกี่ยวกับความเชื่อทางศัยศาสตร์ไหม
พูดแบบนี้ยกมือไหว้ตัวสั่นตัวสั่นบอกว่าโอ้ลูกยอมแล้ว

อาการแบบนี้แปลกแต่ผมก็เคยเห็นอีกแล้ว
เพื่อนผมเคยเป็นอย่างนี้ โอ้ยกมืออย่างนี้เลยมือสั่นอย่างนี้เลย เพื่อนคุณเป็นยังไง
แล้วก็พูดว่ายอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วจะเมียจ๋ายอมแล้วอาการแบบนี้เลยครับ
อาการเหมือนกันแต่ว่าสาเหตุที่มาน่าจะต่างกัน

อย่างนั้นต้องยอมแล้วล่ะค่ะคุณแต่คุณคนนี้สิเขาบอกลูกยอมแล้วเนี่ย
ใครยอมอะไรยอมทำไมมีคำถามมากมายคุณผู้ชม
แต่ว่าชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความคิดเห็นนะก็แน่นอนแหละมันแสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย
บางคนก็เป็นห่วงว่าพี่เขาสุขภาพไม่ดีหรือเปล่าหรือบางคนไปทำอะไรลบหลู่ใครเขาไหมก็เลยมีอาการแบบนี้
บางคนก็ร่วมอนุโมทนาสาธุไปด้วย
เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเรื่องของพญานาค
ก็ว่ากันไปแต่ที่นี่ถ้าจะขึ้นไปกราบไหว้เขามีกฎนะคุณชิสา
ก็ต้องห้ามนะห้ามนำดอกไม้ทูบเทียนแผ่นทองแป้งผ้าสามสี
คือห้ามเอาขึ้นไปเลยนั่นคือหนึ่งนะ
อย่างที่สองก็คือห้ามไปสัมผัสไปขูดไปขีดบนก้อนหิน
เพราะเขามองว่าตรงนี้เนี่ยมันคือธรรมชาติรังสรรค

ถ้าอยากไปดูความสวยงามของที่นี่ผมก็แนะนำ
เพราะมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริง